เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ปัญหาสิ่งแวดล้อมอาจทำให้กาแฟไทยหยุดพัฒนา
และไม่มีเมล็ดกาแฟกาแฟดีๆในการดื่มในอนาคตได้ค่ะ เพราะว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมมลพิษหรือว่าภาวะโลกร้อนต่างๆ
อาจทำให้เมล็ดกาแฟเติบโตได้ยาก มีผลผลิตน้อยแล้วก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคนะคะ
ปัญหามลพิษต่างๆ สิ่งแวดล้อมภาวะโลกร้อน ล้วนแต่มีผลต่อพื้นที่ของการปลูกกาแฟลดลงค่ะ
สภาพอากาศที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันทำให้ปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นผิวดินแร่ธาตุที่เป็นพื้นที่เหล่านี้
หากสภาวะการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศแบบปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปและไม่สามารถเยียวยาได้
อาจจะทำให้ภายในปี สองพันห้าสิบ การเก็บเกี่ยวเมล็ดกาแฟนั้นมีความยากลำบากมากยิ่งขึ้น
อีกทั้งพื้นที่ในการปลูกกาแฟจะหายไปราว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้นกาแฟค่ะ
ถือว่าเป็นพืชที่มีความละเอียดอ่อนในการปลูกต้องอาศัยหลายอย่างเลย
ไม่ว่าจะเป็นความเย็นความชื้นความเป็นกรดเป็นเบสต่างนะคะรวมไปถึงผลผลิตต่าง
ที่ต้องเติบโตอย่างมีคุณภาพแต่เจอปัจจัยเรื่องสภาพภูมิอากาศ
แม้ว่าประเทศไทยจะถูกมองว่าเป็นสวรรค์ของคนปลูกกาแฟ มีผลไม้ออกดอกออกผล
แต่ว่าปัจจัยของการปลูกกาแฟข้างต้นนี้นะคะ ก็เป็นปัจจัยสำคัญค่ะที่ทำให้ประเทศไทยต้องมีการรับมือกับปัญหาสิ่งแวดล้อมที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงตามโลก พัฒนาผลผลิตควบคู่ไปกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ก็อาจจะทำให้เราไม่มีกาแฟดีๆ ไว้ดื่มในอนาคตค่ะ